ท้องถนนก็ยังมีอุบัติเหตุรุนแรงเกิดขึ้นนะคะ
เป็นที่อ่างทองคุณผู้ชมค่ะมีเหตุการณ์สิบล้อเบรกไม่อยู่
แล้วพุ่งข้ามสะพานไปชนอาคารสำนักงานโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาพังเสียหาย
แต่ต้องบอกว่าโชคดีนะคะที่เหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงวันหยุด
ไม่มีคนอยู่ในอาคารไม่อย่างนั้นก็คงจะมีคนบาดเจ็บกันหลายคนเลยทีเดียวค่ะ
เข้าไปเต็มเลยค่ะคุณคิงค่ะเนี่ยค่ะ
แล้วไปเร็วด้วยนะคะดูจากภาพจากกล้องวงจรปิด

ครักษ์โพทองที่อ่างทองนะคะ
ล้อคันนี้คือพุ่งไปด้วยความเร็วข้ามสะพานไป
แล้วที่ชนเนี่ยก็คืออาคารทำการของโครงการ

ตรงนี้ก็จะต้องมีพนักงานมีเจ้าหน้าที่ทำงานกันอยู่
นี่คือเกิดขึ้นช่วงประมาณบ่ายโมง
ของวันที่ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา
คนขับรถคันนี้ค่ะคุณมานพนะคะ
บอกว่าเขานี่ก็ขับมาตามทางปกติ

ก็เลยแหกโค้งพุ่งไปตามทางเข้าโครงการนะคะ
พุ่งไปไกลจนข้ามสะพานไปสามร้อยเมตร

ก็คือคนที่อยู่ในอาคารไม่มีใครบาดเจ็บ
แต่ภรรยาของเขาที่นั่งมาด้วยอะค่ะข้างๆได้รับ
บาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ค่ะ เบรกไม่อยู่ครับ เบรกมันแข็ง เดี๋ยวจะไปลงลำครับ

รถเปล่าครับ รถเปล่าไม่อยู่มันแข็ง
ก็ดับเครื่องไหลมาเรื่อยเลยครับ
หลบคนหลบไปมาเรื่อยเลยครับ
ตำรวจก็นำภาพในที่เกิดเหตุนะคะ
มาสอบสวนแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ